มีผู้ชายสองคนเขาเป็นพี่น้องกันถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเลยนะฮะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้ครับข้างถนนตรงนี้เลยนะครับ
ตำรวจคาดว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของยาเสพติดเนี่ย
เขาอาจจะแอบไปตัดไม้ของใครในสวนของชาวบ้านเขาหรือเปล่า
แต่สภาพศพเนี่ยถูกยิงทิ้งอยู่ข้างถนนอย่างนี้เลยนะฮะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ในท้องที่สพเขาชัยสนนะครับ
ถนนสายเอเชียพัทธลุงหาดใหญ่ฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่หมู่แปดอำเภอเขาชายสน
ศพหนึ่งคือนายบุญยงปัญญาจิต
ชื่อเล่นชื่อยงอายุสามสิบปี
นายยงเนี่ยถูกยิงเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัด
เข้าแผ่นหลังหนึ่งนัดต้นแขนขวาอีกหนึ่งนัด
แล้วก็เครื่องเลื่อยยนต์อีกหนึ่งเครื่องที่อยู่ใกล้ศพ
ห่างจากศพของนายบุญยงไปสิบเมตร
มีอีกศพนึงนะฮะนี่คือน้องชายของเขา
ชื่อนายพงนิตปัญญาจิตนามสกุลเดียวกันเป็นพี่น้องแท้กันเลยนายพงนิตเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อมุ้ยอายุยี่สิบห้าปีเป็นน้องชายของนายยงนายพงนิตถูกยิง
กระสุนเข้าอกข้างขวานะครับแล้วก็ตามลำตัวด้วยรวมสี่นัดนะครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างรถสามล้อเป็นสามล้อพ่วงบรรทุกท่อนไม้อีกห้าท่อน
ท่อนไม้ตรงนี้นะครับ ห้าท่อนนะครับ แม่ของผู้ตายทั้งสองคนนะฮะ
ชื่อว่านางหลำละ อายุห้าสิบสี่ปีนะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะอยู่ด้วยกันครอบครัวใหญ่
อยู่กับพ่อพ่อนี้อายุห้าสิบนะสามีของเธอซึ่งป่วยเป็นอำมพลึก
ที่เหลือก็คือลูก อย่างสองคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยบุญยงเนี่ย
เขาก็เสียชีวิตคนหนึ่งละ ส่วนมุ้ยหรือว่าพงนิดเนี่ยความจริงเขามีฝาแฝด
ฝาแฝดอีกคนนึงชื่อพงพัฒน์ชื่อเล่นชื่อเกนะครับ ปกติช่วงสายสายของทุกวัน
สามคนนี้ก็คือบุญยงนะคือพงนิด แล้วก็ฝาแฝดของพงนิดที่ชื่อพงพัฒน์
เขาจะออกจากบ้านไปช่วยกันตัดไม้ที่ริมถนนเพื่อเอามาทำฟืน
เอาไปขายหารายได้เลี้ยงครอบครัว ที่บ้านเนี่ยอยู่กันเก้าชีวิต
พ่อแม่แล้วก็มีลูกอีกเจ็ดคนค่ะแต่ตอนนี้พ่อเป็นอำมพลึกนะ

เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยช่วงสายสายก็ไปกันนะครับ
บุญยงซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน

แล้วก็ฝาแฝดก็คือพงนิด

ตอนที่กลับเข้ามาก่อนเนี่ยคือพงพัฒน์
นะครับแล้วช่วงเย็นเนี่ยบุญยงเขาก็
ขี่รถออกจากบ้านไปอีกรอบนึงเพื่อไปช่วย
มุ้ยพงนิดน้องชายคนนึงเนี่ย
ตัดไม้ อ่าทีแรกเนี่ยบุญยงเนี่ยกลับมาก่อน

ทีนี้พอออกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า
เอ๊ะทำไมสองคนนี้ ก็คือผู้ตายเนี่ย
สองคนนี้ยังไม่กลับมาบ้านสักทีนึง
ไปตั้งแต่เย็นจนทุ่มเศษก็ยังไม่มา
แล้วเพื่อนบ้านก็มาบอกว่าทั้งสองคนนี้
ถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ
เธอบอกว่าโอ้โห
ตกใจมากนะลูกชายสองคนนี้เธอยอมรับว่า
แต่ไม่ได้ถึงขั้นไปผัวพันกับการค้ายาขายยา

แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยบอกนะครับ
บอกว่าหลังจากสองพี่น้องเนี่ยช่วยกันขนไม้ขึ้นรถ
เมื่อวานนี้ไปตัดไม้เนี่ย นายบุญยงที่เป็นพี่ชายได้ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ชาวบ้านบอกว่ามีผู้ชายสามคนนะฮะ ใช้รถกระบะเป็นภาษณะขับเข้ามามา
ถึงยิงใส่นายบุญยงก่อนเลยสี่ห้านัด จนตกลงมาจากรถจักรยานยนต์
แล้วกลุ่มคนร้ายที่ขับกระบะมาก็หันไปกระหน่ำยิงใส่นายพงนิต
ที่เป็นน้องชายจนล้มลงเสียชีวิตอยู่ข้างถนนอีกคนนึง
เนี่ยลักษณะก็เป็นสภาพศพเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ส่วนเช้าวันนี้เนี่ยตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ

ซึ่งตรงกับที่พบในศพของนายพงนิต
รวมทั้งหัวกระสุนที่เจ้าหน้าที่เก็บได้อีกสองหัว
ซึ่งยังไม่ได้ชี้ชัดว่าจะเป็น

ขณะที่ตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องพฤติกรรม

อย่างเช่นการชอบแอบเข้าไปตัดไม้ในสวนของคนอื่นค่ะนะฮะ

หรือจะประเด็นอื่นที่ยังไม่ได้ตัดทิ้ง

ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายนะคะนางลำละนครอายุห้าสิบสี่ผู้เป็นแม่ค่ะ

ก็นำร่างของนายบุญยงและนายพงนิต
ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ที่มัศยิตควรในช่อง
กลางความเสียใจของครอบครัวนะคะ แม่บอกว่าไม่รู้ปมเหตุการฆ่าลูกชายทั้งสองคนว่ามาจากเรื่องอะไร เพราะว่านิสัยส่วนตัวลูกชายไม่ใช่คนก้าวร้าวจริงๆ ทั้งคู่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเลี้ยงครอบครัว แต่ละวันก็จะออกหาเศษไม้ขาย
ปกติลูกชายจะไปช่วยกันสามคนค่ะ
คือผู้ตายสองคนแล้วก็มีพี่ชายฝาแฝดของนายพงนิดอีกคนนึง
ก็คือนายพงพัฒน์ แต่ว่านายพงพัฒน์เนี่ย ไม่ได้ออกไป
แม่บอกว่าเหตุการณ์นี้ครอบครัวขาดเสาหลักนะคะ
เพราะว่าสามีคือนายประยูนอายุห้าสิบสองตอนนี้เป็นอำมพลึก
เป็นอมพลึกมาสองปีกว่าแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แม่เองก็ไม่ค่อยสบายปวดเข่าซ้าย
ไปไหนมาไหนก็ลำบากทำงานก็ไม่ได้
ก็นี่แหละมีลูกที่คอยหาเงินมาเลี้ยงดู
คือเธอมีลูกสี่คนค่ะลูกเจ็ดคนค่ะขออภัย
ในบุญยงผู้ตายเนี่ยเป็นลูกคนโตอายุสามสิบคนที่สองคือนายสอนรามคนที่สามคือนายพงพัฒน์อายุยี่สิบห้า
คนที่สี่คือนายพงนิตก็เป็นฝาแฝดกันนะคะพงพัฒน์พงนิต คนที่ห้าคือนายขนุนเป็นทหารอยู่ และมีนางสาวขวัญใจอายุสิบแปด ครับ
คนสุดท้องเนี่ยนางสาวสายใจอายุสิบสี่ เจ็ดคนแบบนี้นะคะทีนี้ทั้งเก้าชีวิตเนี่ยก็มีนายบุญยงแล้วก็ฝาแฝดนี่แหละก็เป็นคนหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
ลูกช่วยกันหาเงินเนี่ยก็ได้เงินมาแค่วันละร้อยสองร้อยนั่นแหละ แม่ยังไม่รู้เลยว่าใครมายิงลูกช็อกมากคิดอะไรไม่ออก
เมื่อวานช่วงสี่โมงเย็นก็เห็นว่าน้องชายยังไม่กลับบ้านเลยพี่ชายก็เป็นห่วงขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตามตอนห้าโมง
เอ๊ะมีใครโทรเรียกให้ออกไปแล้วก็ยิงเขาตายหรือเปล่า
อันนี้แม่บอกไม่มีเพราะว่าทั้งคู่ไม่มีมือถือ
ทีนี้ค่ะจะหารูปถ่ายผู้เสียชีวิตสักใบ
บอกว่ายังหาไม่ได้เลยครับเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้มีเงินทอง
อะไรมากมายทั้งบ้านอะมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ตัวน้องกันไปก่อน ถึงโยงกันเพิ่งตามไปลั่ง
ปีมานะ พอไม่
ไม่จับเหมือนกันเลย บอกมันไม่บอกเลยมันไม่เร่งเลย พอเรื่องอื่นมันไม่ไม่เรื่องเลย
ผู้ชมครับเราได้คุยกับน้าสาวของผู้ตายทั้งสองคนนะฮะ
บอกว่า ถ้าปมเหตุในครั้งนี้นะ มันจะมาจากเรื่องไม่พอใจที่หลานชายสองคนแอบไปตัดไม้ในที่ที่มีเจ้าของเนี่ย
เธอบอกโอ้โหก็ไม่น่าจะทำกันรุนแรงขนาดนี้

เพราะเวลาไปตัดไม้เนี่ยเขาก็ไปเอาพวกเศษไม้ ที่มันไม่ได้เป็นไม้ที่มีคงมีค่าอะไรนะ
เธอก็อยากขอโทษ แล้วก็ขอให้อภัยให้หลานด้วย นะไม่ควรจะมาฆ่ากันขนาดนี้
เธอบอกว่าให้มองในมุมกลับนะ ครอบครัวนี้เขาลำบากมากลำบากจ
จริงนะลูกทุกคนก็พยายามทำทุกทางที่จะหาเงินมาเลี้ยง
พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ตอนนี้ที่สงสารก็คือคนที่
เหลืออยู่เพราะในบ้านไม่มีใครหาเงินมาซื้อข้าวให้กินกัน
ได้แล้ว ถ้าจะเหลือก็เหลือคนเดียวก็คือในเกที่เป็น
น้องชายฝาแฝดของหนึ่งในผู้ตายอะนะเพราะว่า พ่อเขาเป็น
มพลึกแม่เขาก็ไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ที่เหลือคนอื่นน้อง
น้องก็ยังเป็นเด็กยังเรียนหนังสือกันอยู่เลยเลยอยากขอ
ความเห็นใจจากสังคมว่าอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์อย่าด่าว่า
คนตายเลยว่าโอ้โหเนี่ยแอบไปตัดไม้เขาไงล่ะเขาก็เลยมายิงตายเนี่ยเขาทำไปเพื่อหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องให้มีชีวิตรอด ส่วนจะถูกจะผิดคดีคงคดีความต่างๆเนี่ยใครจะเป็นคนมายิงมาฆ่าเนี่ย ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการก็แล้วกัน
คนหนึ่งคนผ่าตัดในหนึ่งวันสามครั้ง
ตอนนี้กลับมาอยู่ในสภาพนี้พี่ถือว่าก็ยังถือว่าโอเค หลังจากที่พ่อเป็นเหตุการณ์แบบนี้ ลูกที่เหลือทำไงคะ ทำไงก็ได้ให้แม่เราอยู่ได้พ่อเราอยู่ได้แต่กำลังหลักก็คือสองคนนี้แหละค่ะต้องหาเงินให้ได้ อย่างน้อยสามร้อยเนาะต่อวันเพื่อซื้อข้าวสารจะสะท้อนว่าน้องสองคนนี้ทำผิดไหม ถ้าสมมติมีคดีว่าไปลักเล็กข
พี่คิดว่าเอาภัยให้เขาเถอะค่ะด้วยฐานที่ว่าครอบครัวเขาลำบากมาก เนาะบางทีเราคิดว่าเราทอดไข่เจียวสามฟองมีไก่มีกุ้งมีไก่แต่บ้านเขาไม่มีค่ะน้องผัดน้ำมันเปล่าๆก็มีค่ะแล้วส่วนประเด็นอื่นๆไอ้ขัดแย้ง อ่าติดหนี้อะไรนี่พี่บอกว่าคงเครดิตมันคงต่ำอะเนาะ น่าจะไม่มีหรอกค่ะ คือถ้ามันจะเป็นจากเรื่องแอบไปลักลอบตัดไม้เขาจริงแล้วถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย คือแน่นอน
ว่าสิ่งที่ทั้งสองคนทำมันก็คงไม่ถูก ใช่ไหมฮะแอบไปตัดไม้ในที่ของเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คำตัดสินก็คือการพิพากษายิงเขาตาย ด้วยการเอาชีวิตเขาอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังกันพื้นที่เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ยค่ะ อืมังมีรอยตัดไม้นี่ฮะแล้วก็มีลักษณะของกองไม้ที่ตัดแล้วเนี่ยทิ้งอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นจุดริมถนนใหญ่ด้วยมีรถ
ไปมาด้วยนะครับก็วิ่งอยู่เร็วพอสมควรนะครับไม่มีบ้านคน แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่ห่างจากจุดนี้ไม่มากนักทีมข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ย ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
รัวปังปังอยู่สี่ห้านัดติดต่อกัน แล้วเงียบไปแป๊บเดียว
จากนั้นมีอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็สามสี่ครั้งได้
ตอนนั้นแฟนเธออาบน้ำอยู่ตะโกนถามมาว่าเสียงอะไร
เธอยังเข้าใจว่าเสียงประทัดอยู่เลยสักพักถึงทราบข่าวว่าเอ้า
มีคนยิงกันตาย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับ พลตำรวจตรีวราเวชชาพินัน
ท่านบอกว่าแนวทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของผู้ตาย
เกี่ยวกับเรื่องการทำอาชีพทำมาหากินนี่แหละ แต่ยังไม่ทิ้งประเด็นอื่น
โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว เดี๋ยวจะบูรณาการตำรวจสามชุดเลยนะฮะ
ในการตามล่าหาตัวคนร้ายนะครับทั้งตำรวจภูทรพัทธลุงตำรวจภูทรภาคเก้า
กองปราบรามจะมาช่วยด้วย เพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
โอ้โหแต่ว่ามันก็อุกอาจเกินไป ใช่ไหม คือขับ จริงค่ะ ใช่
ถ้าชาวบ้านบอกเห็นรถกระบะนะ ขับมาแล้วก็กราดยิงสองคนแล้วก็เนี่ยฮะ
คือถูกยิงทิ้งข้างถนนเลยอะ ครับ โอ้โห อืม